สนับสนุนโดยคุณแม่มั่นใจโคโดโม Head to Toe Wash
แล้วก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับ
กับการตอบคำถามของครอบครัวยายรักจากจังหวัดกาญจนบุรี
ว่าจะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับครอบครัวได้สำเร็จหรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท
สักครู่นี้เราตอบคำถามกันไปครบหมดแล้วสี่ข้อ
มาดูว่าเราจะได้ทุนไปต่อชีวิต
ต่อลมหายใจต่ออนาคตให้กับน้องเต้แล้วก็น้องแฮมด้วยนะครับ

เรื่องแรกที่ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง ผลไม้ครับ

ราชินีแห่งผลไม้ไทยหมายถึงผลไม้ชนิดใด
เศร้าครับ ซึ่งน้องเต้เลือกตอบตัวเลือกที่สาม
มังคุดเป็นคำตอบที่

ผลไม้ที่ได้ฉายาว่าราชินีแห่งผลไม้ก็คือมังคุดนะครับ
ซึ่งมาจากลักษณะภายนอกของผล
มีกรีบบนหัวคล้ายกับมงกุฎของพระราชินี
เนื้อในขาวมีรสชาติหวานอร่อย
เอาละครับตอนนี้ครอบครัวของยายลักษ

ได้ทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

จากภาพคือเครื่องมือที่ใช้สำหรับทำอะไร

น้องแฮมเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

นี้ถ้าถูกเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท

ตัวเลือกที่สี่บันทึกข้อมูลก็คือการเซฟนั่นเอง

ทำได้นะครับข้อนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

เพราะฉะนั้นเราก็ภาวนาว่าข้อต่อไปก็ขอให้ถูก

ครอบครัวเราได้รับเงินแสนกลับบ้านในวันนี้

ตัวเลือก สี่สิบห้าครับ
เลี่ยมเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ สี่สิบห้าครั้ง

ผิดนะคะ
ไม่เป็นไร

คือชกทั้งหมดห้าสิบครั้งนะครับ
ชนะ สี่สิบเก้า ครั้งครับ
โดยชนะน็อกถึง สี่สิบสาม ครั้ง

ก็ทำเต็มที่แล้วอาจจะหมดโอกาสลุ้นเงินล้าน
แต่ยังสามารถลุ้นเงินแสนได้ต่อเหลืออีกข้อเดียวเท่านั้น
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง สุนารีราชศรีมาครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่สุนารีถูกรางวัลที่สี่
เลขท้ายสองตัวรางวัลนั้นคือเลขอะไร

ซึ่งคุณยายลักษณ์เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ถูก
จะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่ขึ้นอยู่กับ

ถูก

ลอตเตอรี่ที่คุณสุนารีถูกรางวัลที่สี่นี้นะครับ

ครอบครัวของยายลักษณ์จากจังหวัดกาญจนบุรี
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาท
ยายยายมีหลานที่น่ารักทั้งสองคนนะ

เขาพร้อมทางจิตใจมากเลยนะ

หมื่นนึงจะไปทำอะไรก่อนครับ
เอาไป ตอบ ลงทุนให้น้องแฮม

ที่เหลือนั้นก็จะไปใช้หนี้เขา

เดี๋ยวก่อนนะถ้าสมมุติว่าใช้หนี้หมดไปแล้วเนี่ยเจ็ดพัน
พวงกุญแจนี้ก็ทำอะไรไม่ได้มากมายแล้วถูกไหมฮะ

ค่าการศึกษาอีกน้องก็ต้องเรียนต่อ
แล้วเนี่ยเข่าก็จะเดินไม่ได้

ถ้าวันนี้ไม่ได้รับการรักษาเลย
ผมว่าครอบครัวลำบากแน่เลย

ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดนะครับที่
คิดว่าครอบครัวนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่
ท่านพอจะช่วยเหลือจุนเจือได้

ทุกครอบครัวครับที่มาในรายการเกมต่อชีวิตเนี่ย
ทางรายการไปสแกนมาแล้วจริงว่า

ถ้าเผื่อว่าท่านมีกำลังทรัพย์ที่จะสามารถช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้
ผมอนุโมทนาบุญไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้มาถ่ายทอดให้กับพวกเรานะครับ
อย่างน้อยดูครอบครัวของคุณยายในวันนี้

ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและเจอในสิ่งที่ดีนะครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นเพียงคุณส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตพบกับผมและ
สี่ ข้อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

ที่ผ่านมายายเป็นทุกข์มาก ยายเป็นหนี้

วันนี้ยายได้หนึ่งหมื่นบาท

เหลือนั้นยายก็จะเอามา

ที่ให้ยายกลับมายิ้มได้อีกครั้ง
เกิดกบที่ให้อุดหนุนกบไว้นะครับ